อย่างไรให้พอดิบพอดีคือต้องดูสองทาง
คือด้านความปลอดภัยหรือด้านสาธารณสุขกับเรื่องของเศรษฐกิจ
นี่เราได้ยินตลอดเลยนะตระหนักได้แต่อย่าตระหนกไง
เออนะครับดังนั้นนะฮะคุณผู้ชมฮะติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

อย่างที่คุณบุ๊กบอกครับ
เราต้องหาความพอดีให้ได้ เราควรจะตื่นกลัวกับโควิดสายพันธุ์
มากน้อยแค่ไหน ถึงจะพอดี เราควรจะมีมาตรการแบบไหน ถึงจะตั้งอยู่บนพื้นฐานของความพอดี ไม่มากไปไม่น้อยไป
ถ้ามากเกินไป มาตรการเหล่านั้นจะกระทบต่อเศรษฐกิจในภาพรวมอีกครั้งหนึ่ง
แล้วจะหนักไปกว่าเดิมด้วย
ถ้าน้อยเกินไปแล้วเกิดความหละหลวม
วันหนึ่งโอมิครอนระบาดหนักไปกว่านี้ มากกว่านี้ คุมกันไม่อยู่
ก็จะมีผลเสียหายตามมามากมายมหาศาลเหมือนกัน
ฉะนั้นมันยากตรงความพอดีนี่แหละครับ ยากที่สุด
อย่างเรื่องว่า เราจะเอายังไง กับนักท่องเที่ยวต่างประเทศ
ที่เข้ามาแล้วส่วนหนึ่ง แล้วกำลังจะเข้ามาอีกช่วงหนึ่ง
ข้อสรุป ที่คุยกันในสบคเมื่อวานก็คือว่า

คือหมายถึงว่าไปลงที่ภูเก็ตเจ็ดวัน ไปอยู่ที่นั่นเจ็ดวัน
ตอนนี้เข้ามาแล้ว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คน เหลืออยู่ค้างท่ออยู่ เก้าหมื่น คน
หมื่นคนนี่แหละครับที่จะกลับไปใช้มาตรการเดิม
คือมาถึงต้องจับตรวจเชื้อสองครั้ง แล้วกักตัวเจ็ดวันหรือสิบวัน
แล้วพอหมดเก้าหมื่นคนที่ค้างท่ออยู่นี้แล้ว พอก่อน

หลังวันที่สี่มกรา ค่อยพิจารณากันใหม่

ไม่ใช่เป็นการปิดประเทศ อย่าสื่อสารกันไปผิด เดี๋ยวมันจะยุ่ง
กันใหญ่ มันต้องรู้ว่านี่ไม่ใช่การปิดประเทศ แต่ว่าสิ่งหนึ่ง
ที่รัฐบาลจะต้องคิดต่อก็คือว่า พอเป็นอย่างนี้เนี่ย คนที่
ได้รับผลกระทบคือคนในแวดวงธุรกิจนำเที่ยว เพราะฝรั่งที่
จองมาเนี่ย เดิมเนี่ยเขาจองมาโดยมาตรฐานที่ว่า ไม่ต้องกัก
ตัว แต่ถ้าเข้ามาต้องกักตัว เขาอาจจะยกเลิก แล้วถ้าเขายก
เลิก ผลกระทบมันอยู่กับบริษัทนำเที่ยวทั้งหลาย ที่ต้องไปจอง
โรงแรมไว้ก่อนจองโน่นจองนี่ไว้อ้าว เขาเปลี่ยนใจไม่มา คนเหล่า
นี้ได้รับผลกระทบแน่ รัฐบาลก็ต้องดูแลว่าจะทำยังไง จะช่วย
เหลือกันยังไงจะหาทางออกยังไงอันนี้โดนแน่ส่วนงานเข้าดาวน์

ที่กังวลเป็นทุกข์เป็นร้อนกันมากที่สุดตอนนี้เนี่ย คือคนทำ
ธุรกิจพ่อค้าแม่ขายทั้งหลาย คนจัดงานเขาดาวจัดงานปีใหม่

มติสบคเมื่อวานบอกว่า นายกพูดเองนะครับ ยังไม่มีอะไร

ตีความว่ายังจัดกันได้ตามเงื่อนไขทุกมาตรการควบคุมเหมือน

แล้วให้ตั้งข้อสังเกตที่นายกบอกว่า ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ไอ้คำว่ายังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนี่แหละที่มันตีความได้
ว่าณขณะนี้ณตอนนี้ยังจัดได้อยู่ แต่ถ้าหลังจากวันนี้
สถานการณ์มันระบาด โอมิครอนแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว แล้วทำท่า
จะเอาไม่อยู่ขึ้นมาล่ะ คำว่ายังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
มันก็จะเปลี่ยนแปลง คือ อาจจะจัดไม่ได้ แล้วช่วงที่นายก
ให้สัมภาษณ์เมื่อวานเนี่ย นายกยังไม่รู้นะครับว่า มีหัวข่าว
นี้มาจากต่างประเทศ หัวข่าวที่บอกว่าองค์การอนามัยโลก
วอน งดจัดงานใหญ่คริสต์มาสปีใหม่ เนี่ย คนที่อยู่ในจอเนี่ย
คือนายเท็ดลอส แอดฮานอม เกรเบเยซุสผู้อำนวยการองค์การ
นามัยโลกท่านเตือนว่า ควรจะยกเลิกงานจัดรื่นเริงในตอนนี้
ไปเสียใจกันทีหลัง นี่องค์การอนามัยโลกของเตือน ก็สอด
คล้องกับ ซุ่มเสียงของคุณหมอบ้านเราหลายคน เขาไม่กล้า
บอกตรงตรงอะ แต่เขาพูดออกมาในเฉดเฉดเดียวกันว่า หมอเขามีความกังวล
กับการจัดงานเขาดาวน์ปีใหม่ เพราะว่าตอนนี้ สายพันธุ์โอไมครอน
มันยังอยู่ในระยะฟักตัวอยู่ มันยังไม่แพร่ออกมาเต็มที่
แล้วถ้าเราสังเกตดูเท่าที่ผ่านผ่านมา เวลาอนุมัติให้จัดได้เนี่ย
ภายใต้เงื่อนไขข้อตกลง แต่เอาเข้าจริงๆพอถึงเวลา
มันคุมกันไม่ได้สักทีหนึ่งครับ เช่นงานช้างที่สุรินทร์
ที่ใครเห็นในภาพเนี่ย งานคอนเสิร์ต งานช้างที่สุรินทร์เนี่ย
อยู่ในช่วงที่เรามีโควิด แน่นเอียดอย่างนี้หน้าเวทีคอนเสิร์ต
เห็นแล้วตกใจกันไปทั่วว่าเอ๊ะมันหลุดโลกกันได้ขนาดนี้เฉลอ
สุดท้ายผู้ว่าราชการต้องสั่งระงับเวทีคอนเสิร์ตก่อนกำหนดวันจัดงาน

คนที่ได้รับผลกระทบอย่างจังเนี่ยแน่นอนคนจัดคอนเสิร์ต
แต่ว่าคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย ไปตกลงเช่าที่เช่าบล็อกขายของขายอาหาร
เตรียมการเตรียมลงทุนลงทุนกันมากมาย
สุดท้ายหมดตัว ต้องเรียกว่าหายนะเลยล่ะครับ
ไม่คิดว่า มันจะเป็นอย่างนี้
ลำบากกันมาปีสองปี พอมีจังหวะจะขายของได้เอ้ามาเจออย่างนี้
ผมหยิบเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้เพื่อจะบอกว่า
คนที่เป็นพ่อค้า แม่ค้านักธุรกิจ
ที่เตรียมการจะลงทุนทำอะไรต่ออะไรจะขายอะไรต่ออะไร
ในช่วงเทศกาลปีใหม่ บรรยะบัญญังเอาไว้มั่งครับ
อย่าเพิ่งทุ่มสุดตัว อย่าเพิ่งมีเงินเท่าไหร่ลงทุนหมด
ไม่มีเงินก็ไปกู้เข้ามา
หวังจะได้เงินในช่วงเทศกาลปีใหม่
อย่าเพิ่งครับ เพราะเราไม่แน่ใจว่า
จากวันนี้ถึงปีใหม่ มันจะเกิดอะไรขึ้น
แล้วถ้าถึงเวลานั้น สบค จะปรับ จะเปลี่ยนไหมครับ
อันนี้ต้องระวัง หาทางหนีทีไล่เอาไว้บ้าง

นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะครับ